ถามทั้งสองท่านเงี้ยชอบอะไรที่เป็นหลอดๆไหมฮะ

ไหม อาจจะชอบนะ คุยกับผมหน่อยแล้วได้นะฮะอะ เออ ใครคุยด้วยเลยคุยกับเขาหน่อยสิ
ชมครับถ้าใครชอบอะไรที่เป็นหลอดๆเดี๋ยวผม

สะบัดรอบกรุง

มัดรวมความอร่อยไว้ที่นี่ที่เดียวเลย
สะอาดสดใหม่ถูกใจคนรักเดอะหลอด

ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเคยทานนะก๋วยเตี๋ยวหลอดอะ ไอ้แบบลักษณะอย่างเงี้ย ครับ นะ
ไม่เคยทานจริงมันมาเป็นก๋วยเตี๋ยวจริงเลยนะคุณชิสา
มีใส่น้ำซุปอะไรด้วยนะคุณผู้ชม
คือเท่าที่เคยกินผมจำได้ก๋วยเตี๋หลอดของผมที่ผมเคยทานนะ
มันจะลาดด้วยซอสดำหวานอร่อยแหละอย่างนั้น
แต่แบบนี้มันเออไม่เคยทานนะคุณจูด้ง
ใช่เนี่ยโหน่ากินมากเลยนะ
แต่ว่าสำหรับก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมาเนี่ย
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแห้งและก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำฮะ
ใส่กุ้งแห้งหนังหมูต้นหอมกระเทียมเจียว
แล้วก็ถั่วงอกครับแล้วก็ราดน้ำซุปที่มีหมูกับเลือด
ซะหน่อยโอ้โหน่ากินชะมัดเลยคุณผู้ชม
เนี่ยถึงบอกมันน่ากินน่าลอง

ใช่ฮะเนี่ยซึ่งใครจะสั่งแบบไหนก็ตามใจเลย
สำหรับการปรุงรสก็ฟรีตามสไตล์เลย
เห็นเขาบอกว่าเย็นนี้เจอแน่นอนก๋วยเตี๋ยวหลอด

พรุ่งนี้ไปไหนมามากด้วยนะครับ